แล้วก็มาดูความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
ผู้ต้องหาที่เอาเหล็กไปกระหน่ำตีในทุนเงินกู้

ซึ่งวันนี้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่แหละค่ะป๊าศาสตร์นะคุณผู้ชมค่ะ
นายอนันตสินซึ่งเป็นในทุนเงินกู้
ถูกนายจรรย์นะคะเอาท่อนเหล็กกระหน่ำตี
จนเสียชีวิตค่ะแล้วตำรวจเนี่ยก็สุดท้ายไปจับกลุ่มตัว
นายจรรย์ได้ในที่สุดนะคะที่บ้านพักที่จังหวัดลำปาง
ด้วยตัวเองค่ะซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอด
ข้อกล่าวหานะคะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนี้ผู้ตายประมาณห้าหมื่นบาท
แล้วก็ไปขอกู้เงินเพิ่มแต่ผู้ตายไม่ให้ก็เลยโมโหค่ะ
เอาท่อนเหล็กนะคะเป็นเหล็กปล้องอ้อยเนี่ยค่ะกระหน่ำตีจนเสียชีวิต
แล้วก็ชิงเอากระเป๋าเงินของผู้ตายหลบหนีไปด้วย
ในนั้นมีเงินสดและสร้อยคอทองคำจำนวนหนึ่งนะคะ
หลังก่อเหตุนายจรรย์ผู้ต้องหาเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์
กลับมาที่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ชวนเพื่อนสนิทขี่รถ
หนีไปกลางดึกเอาทองเนี่ยไปขายได้เงินมาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
นายจรรย์อ้างว่าเงินที่ขายทองมาก็เอาไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้คนอื่น
แล้วก็ใช้จ่ายทั่วไปจนตอนนี้เหลือ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และข้อหารักทรัพย์นะคะนี่คือภาพตอนที่ก่อเหตุนะคะนายจรัญ
เพื่อนที่ไปด้วยกันบอกว่าวันนั้นนายจรรย์แค่ชวนไปเที่ยว
ไม่รู้ว่าเพื่อนไปฆ่าคนตายมานะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฐานเสพยา
เพราะว่าปรากฏเพื่อนที่ไปด้วยกันตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงนะคะ
หลังสอบปากคำอยู่หลายชั่วโมงตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
ญาติญาติของผู้ตายก็มารอดูนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นก็พบว่าบางคนเนี่ย
พกมีดมาด้วยค่ะตำรวจเลยต้องแยก
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเหตุร้ายขึ้น ครับ
แล้วก็เข้าไปทำแผนตรงโต๊ะหน้าบ้าน
ชี้จุดจอดรถมอเตอร์ไซค์จุดที่เอาท่อนเหล็กไปกระหน่ำตีผู้ตาย
ในช่วงนี้ก็ต้องปิดรั้วบ้านนะคะไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไป
แล้วก็ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพปรากฏว่า
หลานของผู้ตายนะคะก็อยู่ตรงจุดนั้นด้วย
ก็ต่อว่าต่อขานผู้ต้องหา นะคะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยทำรุนแรงเกินกว่าเหตุครับ
ต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไปจุดอื่นต่อไปค่ะ
เนี่ยค่ะญาติญาติก็ บันดาลโทษะกันนะคะ
เพราะว่า ถูกเหล็กกระหน่ำตีจนเสียชีวิตจากเหตุที่ไม่พอใจ
เพราะว่าเขาไม่ให้กู้เพิ่มนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยในที่เกิดเหตุมีคนพกมีดสั้นมาด้วย
แต่ตำรวจตรวจเจอซะก่อนค่ะ ครับ